ห้างแตกคนนี้กันหน่อยดีกว่าสำหรับนางเอกสุดฮอตตลอดการคุณอ้ำพัชราภานั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้มาในพรีเซนเตอร์บทบาทพรีเซนเตอร์สวมมงมาด้วยจ้ะ
สวยขนาดไหนจะให้ดูนี่นะคะคาดผมแบบเหมือนมงกุฎเล็กอะไรอย่างเงี้ย
ประดงประดับประดาอุ้ยสวยจริงเออคนในห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย
ต้องหยุดช้อปปิ้งกันก่อนขอดูความสวยของพี่อ้ำด้วยตาตัวเองก่อน
แล้วเจอพี่อ้ำทั้งทีนี่นะนอกจากพี่อ้ำจะมาอัปเดตเกี่ยวกับงานแสดงทั้งหนังเรื่อง
ทิศน้อยเขากำลังถ่ายทำกันอยู่ใช่ไหมแล้วก็ละครเรื่องลมพัดผ่านดาว
พี่อ้ำบอกว่ากำลังเร่งถ่ายทำอยู่แฟนน่าจะได้ชมผลงานหนังก่อน
ส่วนละครเนี่ยปีหน้าได้ชมกันแน่นอนค่ะนอกจากนี้ค่ะพี่อ้ำก็ได้ตอบ

หลังจากที่มีภาพเขาไปลอยกระทงคู่กัน

เพราะว่าช่วงนี้ก็มีมุมสวีทบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ
งานนี้ค่ะพี่อ้ำบอกว่ามีโอกาสได้ไปลอยกระทงล่วงหน้า

แล้วงานนี้บอกเลยมีซีนขับวงแตกนะจ๊ะ
พอนักข่าวถามว่าอยากลอยกระทงกับคนนี้ทุกปีเลยหรือเปล่า

ก็เป็นพิธีค่ะก็ไปร้านอาหาร
ดีว่าที่ร้านมีกระทงอยู่แล้วก็เลย

คนนี้ไปเรื่อยๆไหมคะพี่อ้ำ ก็ได้ค่ะ ไม่เขินไม่เขินเราไม่รู้จะตอบ

แล้วว่ะ คนนี้ก็ happy
ก็ดีค่ะดีค่ะ
แล้วพี่อ้ำเนี่ยก็ช่วยถ่ายคลิปโปรโมทในไอจีอยู่บ่อยนะคะ
เราก็ถามว่าเออก็เข้าใจเลยว่าคนกันเอง
แต่ว่าโดนจีบเป็นพรีเซนเตอร์บ้างหรือยัง
พี่อ้ำก็ตอบชัดนะว่าไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมรถเขาขายดีอยู่แล้ว

ส่วนเรื่องวันคล้ายวันเกิดเนี่ยพี่อ้ำเขาเกิดห้าธันวาคมนะ

ปีนี้ไม่ขอของขวัญอะไรมากค่ะ
อยากให้ฝ่ายชายทุ่มเทกับธุรกิจ
แต่ถ้าจะเปย์อ้ำก็ไม่ติดนะคะ
ย

ก็แซวเขาเขาใส่เสื้อของเขามา

เราก็จะแซวเขาถ่ายรูปคนนี้

อยากให้เขาพุ่งไปกับการ ทำงานของเขา

หาเงินได้ คือไม่เอาเลย ก็ถ้าได้ก็

แต่เราบอกไว้เกิดแล้วว่าไม่ต้องให้เราหรอกนะ

ภาษากายกับภาษาพูดนี่มันสวนทางกันเน

คุณพกเขามาวินเพราะเขาอะไรเล่นเกมกับพี่อ้ำได้ไง